นี้นะคะ ขอร่วมอนุโมทนาบุญคุณผู้ชม สาธุเลย

หลังจากที่เจ้าตัวไงได้ทำภารกิจว่ายน้ำ

หลายคนคงทราบดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้ไปแล้วนะคะ
มียอดบริจาคสูงถึง แปดสิบเจ็ด กว่าล้านบาทเลย
เจ้าตัวนะก็จะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์

ตอนนี้ค่ะอยู่ในขั้นตอนของการคุยรายละเอียดกันอยู่ค่ะ

ซึ่งงานนี้ค่ะทำเอานุ่มโตโน่เนี่ยทราบ
ก็เลยขอตอบแทนทุกคนนะด้วยการบวชทดแทนเลยก็แล้วกัน
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ช่วยกันบริจาค
ช่วยเหลือร่วมกับโครงการนี้ครับ
โดยวางแผนค่ะจะบวชในวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้า
เป็นเวลาเจ็ดวันที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารค่ะจังหวัดนครพนมค่ะ
ซึ่งตลอดระยะที่อยู่ที่นครพนมระยะเวลาที่อยู่นครพนม
รู้สึกได้ว่าองค์ปู่พญาศรีสัตนคราชเนี่ยมาปกปักรักษาตัวเองอยู่นะ
อันนี้นิดนึงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยขอตอบแทนด้วยสิ่งนี้ก็แล้วกันคุณผู้ชมไปฟังเสียงกันค่ะ
จะบวชวันที่เก้ามกราคมที่วัดพระธาตุพนม
ผมก็อยากจะบวชให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยครับ
ที่เขาช่วยกันบริจาคมาผมไม่รู้จะตอบแทน
น้ำใจของทุกคนยังไงที่มีให้กับบ้านเรามีให้กับประเทศลาว
ผม มีความรู้สึกว่าการไหว้ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนนะครับ
มันมีเรื่องของความเชื่อด้วย มีเรื่องขององค์พ่อพญานาคด้วย
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยฮะตั้งแต่เริ่มต้นเลย
จนไปถึงนครพนมจนถึงวันไหว้
ตลอดระยะเวลาสามวันที่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างนี้

เดี๋ยววันเก้ามกราเดี๋ยวเราก็จะมีภาพนะคะ
คะคุณหนุ่มโตโน่เนี่ยบวชเนาะมาให้ได้ชมกันกันแล้วกันเป็นบรรยากาศนะคะ
ค่ะ งานบุญนะคุณผู้ชมจากงานบุญ